แจ๊ริมจอวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจอกับตัวตึงประจำวงการบันเทิงแน็กชาลี

ตอนนี้ขอจรลีลีตัวเองเข้าไปอยู่ในน้ำ

จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

พระเอกมาดกวนแน็กชาลีมีดีที่หน้าหล่อแต่ชอบแต่งหญิง

ตูมแน่นหน้าผมโอ้โห

เป็นนางเงือกที่กล้ามปูเวอร์
เจอแบบนี้ร้องเพลงหรือร้องไห้ดีอะคะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ให้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
หรืออาจเป็นเพราะพื้น
ลักษณะเนี้ยจมน้ำไม่ต้องตามอีกสองวันก็ลอยขึ้นมาเอง
เขามีแต่แอเรียลนี่เจอแอเลี้ยวหน่อยเป็นไง โอ้โห

แน็กชาลีค่ะสะเทือนไปถึงแฟนคลับแม่จีน
ให้เขาดูหน้าหล่อได้ไม่เท่าไหร่ ปล่อยใจเป็นตัวเองซะงั้น
หน้าที่แฟนคลับก็ทำใจให้ชิน ช่วงเนี้ยสงสัยไม่ได้ร้อนเงิน
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ